สายพญานาคสายมูตัวแม่มาเป็นแบบคู่แม่ลูก
คุณผู้ชมค่ะแม่บานเย็นรากแก่นแล้วก็พี่แคนดี้นั่นเอง
แน่นอนว่าเรื่องสายพญานาคเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วคู่นี้

คุณดูแต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็มไม่ได้ถ่ายละครนะคะ
นี่แหละค่ะรอบนี้ไม่ได้ไปกันแค่สองคนด้วย
ชวนเพื่อนพี่น้องคนสนิทไปร่วมพิธีบวงสวงพญานาคสี่ตระกูลด้วยกันค่ะ
อกจากนี้ก็ยังมีนางรำอีกเป็นร้อยคนเข้าร่วมพิธี
งานบวงสวงใหญ่จริงคุณผู้ชมอลังการมาก

บานเย็นแล้วก็พี่แคนดี้เขาถือในเรื่องของความศรัทธา
ว่าเป็นการเบิกทรัพย์เบิกความสำเร็จ
แล้วก็เบิกความสุขอายุมั่นขวัญยืน
บอกกับทีมข่าวของเราด้วยนะคะว่า
ที่มาสร้างสะพานพญานาคที่วัดแห่งนี้นะคุณผู้ชม

ฝันว่ามีชายร่างใหญ่สวมชุดสีขาว

แล้วก็บอกว่าอยากให้แม่อายุยืนอีกไปสักสามสิบปี
ตอนนี้แม่บานเย็นเจ็ดสิบอยากให้อยู่เป็นร้อยปีว่าง่ายคุณผู้ชม
ถ้าอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าให้นำแผ่นทองไปที่แม่น้ำนะ

หาแม่น้ำเท่าไหร่มองไปทางไหนก็หาไม่เจอ
ก็เลยตัดสินใจนะฮะมาทำบุญดีกว่า
ที่วัดป่าสมบูรณ์ภูดินจังหวัดศรีสะเกดแห่งนี้ค่ะ
เพราะว่าคุณตาเคยปั้นพระพุทธรูปที่วัดนี้เองกับมือ

แล้วแม่บรรเย็นบอกว่าหลังจากทำบุญคุณผู้ชม
มันอิ่มเอมใจในบุญบอกไม่ถูกเลย
สัมผัสได้ถึงความขลังของบรรยากาศสถานที่ด้วย
คุณผู้ชมดูนะขลังไม่ขลังดูจากภาพเอาเอง

ตอนที่พี่แคนดี้รำถวายอยู่หน้าพิธี
เกิดปฏิหารแปลกบางสิ่งบางอย่างมีสัมผัสพิเศษขึ้นมา
ออกอาการเลื้อยคล้ายกับเป็นพญานาคอีกแล้ว
ขนลุกเลยอะ
เป็นไงหลายคนบอกว่าขนลุก